เคยเจอแบบนี้ไหมเพราะว่าชาวบ้านอะเขาไม่ค่อยสบายใจเลยอะ
เพราะแบบนี้ค่ะ ลองดูค่ะ
ให้ดูนิดนึงคุณผู้ชม ยังไงน้ำแข็งอธิบาย
เห็นไหมว่าถือทรโขกแล้วก็พูดถึงเรื่องปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ
นี่แหละญาติโยมเขาเห็นเขาก็เลยเอ๊ะพระถือทรโขง
เรียรัยปัจจัยขอค่าน้ำค่าไฟแบบนี้มันได้ใช่ไหม
ใช่พระจริงหรือเปล่าชาวบ้านเขาก็เลยตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ
แล้วมีคนเอาไปโพสต์ในเพจกลุ่มข่าวรังสิตเขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าฝากหน่วยงานเข้าตรวจสอบด้วยค่ะพิกัดตลาดเช้า
ทีนี้ไปถามชาวบ้านนะว่าเอ๊ะชาวบ้านเคยเจอไหม
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้เคยเคยเห็นพระสงฆ์กลุ่มนี้นี่แหละ
บินทบาทมาหลายวันแล้วมากันสี่รูป
จนมาถึงหน้าตลาดเช้าตรงนี้
ก็ พระรูปที่เดินนำถ้าเกิดเป็นพระจริงนะ
ก็จะถือโทรโขงเป่าประกาศขอรับบริจาค
แล้วที่เหลือก็เดินตามถือกล่องพร้อมรับบริจาค
แต่ถ้าเกิดถามมันไม่เหมาะไหม
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะคะอยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหน่อย
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เทศกิจลงไปตรวจสอบเนี่ย
ก็ไม่เจอไม่เจอคนที่แต่งกายคล้ายพระกลุ่มนี้
คิดว่าอาจจะเดินไปที่อื่นแล้วพื้นที่อื่นแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดใครเจอในจุดไหนพิกัดไหนที่ใกล้เคียงกับเนี่ย
แถวคลองสองคลองสามรังสิตนครนายก
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบได้เลยนะคะ
แต่ยังไงพุทธศาสนิกชนถ้าสงสัย
ผมว่านะตามไปดูที่วัด
คือเผื่อวัดจะลำบากจริงนะครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ได้ค่อยเข้าวัด
นะครับค่าน้ำค่าไฟอาจจะไม่มีใครช่วยท่านนะ
ลองตามไปดูเผื่อจะช่วยเหลือกัน